ตามกันต่อแล้วก็ตามตัวคนขับรถเบนท์หัวร้อนคนนี้
ไม่รู้ว่าไปถูกกระบะปาดหน้าจริงหรือเปล่า
แต่ว่าเขาปาดกลับนะฮะแล้วก็ไปต่อว่าไปชกคุณลุงอายุหกสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นคนขับกระบะลากตัวไปขอโทษแม่อ้างว่าเขาเบรก
แล้วแม่เขาศีรษะไปกระแทกกระจกแล้วก็บาดเจ็บ
แล้วก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรายังหาตัวไม่เจอ

ล่าสุดนะฮะนักข่าวก็ลงไปคุยกันกับคุณลุง
หรือว่าคุณตามนตรีสาคุณนี่แหละนะฮะ
ซึ่งขับกระบะมาเป็นผู้เสียหาย
อันนี้คลิปคุณผู้ชมก็ได้เห็นไปบ้างแล้ว
เป็นนุ่มขับเบ้นคนนี้ลงไปต่อยบังคับให้ไปกราบขอโทษแม่
ล่าสุดเนี่ยคุณตามนตรีพร้อมกับทนายความเดินทางไปพบ
พนักงานสอบสวนสพหนองสองห้องที่ขอนแก่นนะฮะ
ไปให้ปากคำที่เกี่ยวข้องพร้อมกับเล่าให้กับทีมข่าวฟังด้วยว่า
วันศุกร์เนี่ยคุณตาขับรถนะไปต่อทะเบียน
อันนี้มันคือตรอสถานตรวจสภาพรถ
แล้วเขารับต่อทะเบียนด้วยก็เข้าไปในตัวเมืองอำเภอนะฮะ
พอไปถึงทางเข้าหน้ามร้านชะลอรถแล้วก็ตีไฟจะเลี้ยวเข้าร้านไป
ข้างหลังก็มองเห็นแล้วว่ามีรถมาอีกคันนึงสักประมาณห้าสิบหกสิบเมตร
ก็ตัดสินใจเลี้ยวขวาเข้าไปแล้วก็ไปจอด
หลังจากนั้นรถเบ้นขับตามมาปาดหน้าแล้วคุณตาเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้
คนขับรถเบ้นลงมานะฮะไปชกที่ขมับหนึ่งครั้ง
แล้วก็บังคับให้คุณตาลงจากรถไปกราบขอโทษแม่
ซึ่งนั่งอยู่ฝั่งของผู้โดยสารในรถเบนท์
คุณตาก็ไปกราบขอโทษสองครั้งแล้วถามว่าเอาแม่เป็นอะไรมากไหมเจ็บตรงไหนไหม
ซึ่งแม่เขาก็ตอบว่าเจ็บที่หน้าผากนิดหน่อยก็มีการขอโทษไปแล้วก็แยกย้ายกันไปนะฮะ
ตอนนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพนักงานในร้านในสถานตรวจสภาพรถเห็นกันหมดเลย
แต่ว่าไม่มีใครกล้าไปช่วยเพราะเกรงว่าจะถูกทำร้ายไปด้วยนะฮะ
คุณตายังบอกว่ายืนยันนะว่าคุณตาเนี่ยไม่ได้ขับรถตัดหน้าเบ้นคันนั้นหรือว่าคันไหนเลย
แล้วยืนยันได้ว่าจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนขับรถเบนท์อย่างถึงที่สุดด้วย
แล้วก็ให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวซะเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดีครับ
อยากให้เขาแก้ไขพฤติกรรมความจิตใจร้อนวูบวามของเขาลงหน่อย ครับเดี๋ยวจะไปทำกับคนอื่น

เจ้าของรถเบ้นคันนั้นว่าเป็นใคร
เนื่องจากว่ากล้องพยายามซูมที่ทะเบียนแล้ว
มันไม่ชัดแต่ว่าเนี่ยใบหน้าเนี่ยซูมแล้ว
มันก็เห็นแหละครับว่าใคร

แต่ว่าภาพนิ่งค่อนข้างชัดเหมือนกัน

ถ้าใครเป็นญาติหรือว่าเป็นบุคคลในภาพ
ก็ติดต่อไปยังตำรวจในพื้นที่ของขอนแก่นได้นะครับ